ทำธุรกิจที่หลากหลายแต่ในแวดวงธุรกิจก็จะรู้จักคุณเจริญในนามของเจ้าพ่อน้ำเมา

ไปดูกันนะครับว่าทางด้านของคุณเจริญนั้นมีธุรกิจอะไรอยู่ในมือบ้างนะครับ

ไปดูกลุ่มแรกครับเป็นกลุ่มธุรกิจอาหารและก็เครื่องดื่ม
ก็จะมีผลิตภัณฑ์หลักได้แก่เบียร์สุราเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์อาหาร
บริษัทจำจัดจำหน่ายสินค้าก็อย่างเช่นเสริมสุขนะครับ
เป็นผู้จัดจำหน่ายสินค้าส่งออกไปกว่า แปดสิบ ประเทศทั่วโลกนะครับ
ไปดูธุรกิจต่อไปของคุณเจริญครับ
ธุรกิจทางด้านของการเกษตรและก็อุตสาหกรรม
ธุรกิจกลุ่มนี้เรียกว่ามีการทำครบวงจรทำอยู่ในประเทศกลุ่มประเทศอินโดจีนนะครับ
ก็จะมีการทำทั้งสับปะรดกระป๋องมีน้ำตาลมีปุ๋ยเคมีด้วยนะครับ
ซึ่งกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่คุณเจริญสามารถจะไปต่อยอดได้

ซึ่งก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค
กลุ่มนี้ก็ถือว่ามีพลังในเรื่องของการทำธุรกิจนั้นค่อนข้างที่จะมากทีเดียวนะครับ
มีการรับจ้างผลิตบรรจุภัณฑ์มีระบบโลจิสติก
บริการทางอุตสาหกรรมแล้วก็เทคนิคเวชภัณฑ์
ถือว่าเป็นบริษัทที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชียทีเดียวครับ
ไปดูธุรกิจกลุ่มที่ สี่ ของคุณเจริญครับ
เป็นธุรกิจในด้านของประกันแล้วก็การเงิน
ซึ่งกลุ่มบริษัทนี้ก็จะมีอาคเนประกันภัย อาคเนประกันชีวิต มีอาคเนแคปิตอลนะครับ
แล้วก็กลุ่มสุดท้ายของคุณเจริญครับ

จากว่าคุณเจริญนั้นมีการถือครองที่ดินไว้เป็นจำนวนมาก
ก็มีการนำเอาที่ดินนั้นมาลงทุนก็จะมีโรงแรมศูนย์การค้าไอทีอาคารสำนักงานศูนย์ประชุมนะครับ
แล้วก็ที่หลายคนรู้จักและเคยอาจจะไปเที่ยวมาแล้ว
นั่นก็คือเอเชียทีกซึ่งตอนนี้ก็มีการขยายตัวเป็นอย่างมาก
ถ้าเกิดไปดูสินทรัพย์ของคุณเจริญมีการประเมินกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา
ซึ่งก็เพิ่มขึ้นมาจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นหกพัน ล้านบาท

เพราะว่าคุณเจริญนั้นทำธุรกิจทั้งในและก็ต่างประเทศด้วย
ก็จัดให้คุณเจริญนั้นเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยเป็นอันดับที่สองของประเทศนะครับ
ซึ่งหลายคนนั้นก็มองกันนะครับนักวิเคราะห์ก็มองกันว่า
นั้นก็จะมีสินค้าพวกเครื่องดื่มต่าง
หรือว่ากลุ่มที่สองอย่างเช่นกลุ่มธุรกิจการเกษตรอุตสาหกรรม
อันนี้ก็มีสินค้าอยู่ในมือเช่นเดียวกันก็จะมีหน้าร้านต่อไป
ซึ่งก็มีการนำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภคมาเป็นจำนวนมาก
ว่าจะมีการกีดกันสินค้านั้นเกิดขึ้น
ก็ต้องมีการจับตามองในเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดต่อไป
ทำให้ในธุรกิจกลุ่มค้าปลีก
ตอนนี้ที่ใหญ่ครอบครองตลาดนั้นก็จะมีอยู่สองกลุ่มใหญ่